พื้นที่ก็มีการจัดกิจกรรมกันแล้วอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามครับที่
แรกพาไปชมที่จังหวัดสุโขทัยกันก่อนครับ
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้ครับพระบาทสมเด็จพระวชิละเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระบรมราชินีสมเด็จพระบรมราชชนนานีพันปีหลวง
และพระบรมวงศานุวงศ์พระราชทานไฟพระเริกและพระประทีป
ร่วมประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟจังหวัดสุโขทัยประจำปี สองพันห้าร้อยหก
โดยช่วงเช้าวันนี้ทางจังหวัดจะอัญเชิญไฟพระเลิกและพระประทีปพระราชทานแห่รอบเมือง
เพื่อให้ชาวสุโขทัยได้ร่วมชื่นชมความสวยงาม
ก่อนจะนำลงไปลอยเป็นประถมเริกณสระน้ำวัดสาศรีตะพังตะกวน
ภายในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยตะบนเมืองเก่าอำเภอเมืองสุโขทัย

ซึ่งไทยรัฐทีวีจะมีการถ่ายทอดสดให้ได้ชมกันในช่วงเวลาห้าทุ่ม
หรือเวลาประมาณ ยี่สิบสาม นาฬิกาครับ
ส่วนที่จังหวัดตากค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
ก็เป็นคืนแรกของงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีบพันดวง
เขาไปลอยกันที่ลานกระทงสายริมแม่น้ำปิงในอำเภอเมืองตากค่ะ
มีการแข่งขันกันด้วยนะแข่งขันลอยกระทงสายระหว่างชุมชน
โดยเป็นการลอยกระทงสายที่ประดิษฐ์จากกะลามะพร้าวค่ะ
ตกแต่งกันสวยงามชุมชนละหนึ่งพันใบลอยลงสู่แม่น้ำปิง
ใช้เวลาชุมชนละประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ
ก็มีกองเชียร์มีการแสดงประกอบสนุกสนานแล้วก็อบอุ่นกันเต็มที่เลย
ส่วนที่พยาวครับก็มีการจัดงานยี่เป็งลอยกระทงกวานพยาวนะฮะ
ก็มีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวพากันไปร่วมลอยกระทงที่หน้ารูปปั้นพญานาคกันคึกคักเหมือนกัน
แล้วก็ที่บริเวณลานหน้าอนุสวรีพ่อขุนงำเมืองครับ
มีการตั้งซุ้มห้อยแขวนโคมไฟที่เป็นพุทธบูชา
มีการแสดงการละเล่นต่างนะครับที่ลานขวงวัฒนธรรม
แล้วก็มีการจุดพลุจากท้องน้ำกว้านพยาวอย่างตระการตาอีกด้วยนะครับ
แน่นอนนะฮะตั้งแต่หลายวันที่ผ่านมาแล้วก็มีการจัดงานนะครับ
เดี๋ยวบรรยากาศตามจุดอื่นเราจะเอาบรรยากาศให้ชมกันตลอดเช้าวันนี้แหละนะครับ